เพิ่งแต่งงานอยู่กินได้สองสัปดาห์
เมียบอกว่ากำลังจะนั่งรถทัวร์ไปหาผัวที่กรสิน

ติดต่อล่าสุดเมียบอกว่านั่งรถทัวร์ผิดไปโผล่อีกหนึ่งจังหวัด
แต่ว่าตำรวจไปพบพิรุษว่าไม่ชอบมาพากล
นายสันติคำบุญยออยู่ตำบลอ้อมกออำเภอบ้านดุงอุดรธานี

ไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรบอกว่าเนี่ยนางสาวแววตานามวิชัย

ติดต่อครั้งล่าสุดได้เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เกรงว่าภรรยาจะเป็นอันตราย
ตัวเองเป็นพ่อม่ายมีอาชีพขับรถบรรทุกรับจ้างที่กรสิน
ต่อมาไปพบรักกับนางสาวแววตาเป็นชาวตะบนเดียวกันแล้วก็เป็นแม่ม่าย

แต่งงานอยู่กินกันชั้นสามีได้สองสัปดาห์เอง
ก่อนเกิดเหตุฝ่ายเมียโทรบอกว่าคิดถึงจังเลยอยากไปหาที่กาลสินก็เลยโอนเงินค่ารถไปให้ฝ่ายเมีย จนนั่งรอจนถึงค่
เมียก็ยังมาไม่ถึงจริงแล้วมันนั่งรถแป๊บเดียวมันต้องถึงแล้วนะครับก็ยังมาไม่ถึงโทรศัพท์ไปหาเมียเมียแบบร้องไห้ร้องห่ม
เฮ้ยเผลอหลับไปบนรถทัวร์มาตื่นอีกทีไปอยู่ศรีสะเกดแล้วอะ
นะเลยจังหวัดไปแล้วรถจอดอยู่บนถนนสองข้างทางเป็นแต่ป่า
ทึบเต็มไปหมดเลยร้องไห้ร้องห่มไปช่วยหน่อยเถอะ
พอถามเมย์ว่าแล้วขึ้นรถทัวร์บริษัทอะไรไป
เมียก็อ้างว่าคือรีบขึ้นไม่ได้ดูป้าย
ไม่เห็นว่ารถทะเบียนอะไร
แล้วก็ของบริษัทอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทีนี้ฝ่ายผัวก็ร้อนใจก็เลยไปแจ้งความนะฮะ
เอาใบแจ้งความไปขอดูกล้องวงจรปิดที่บขศ
แล้วไปเจอว่าเมียเขาไปขึ้นรถ
เป็นรถทัวร์สายอุดรธานีคำตากล้า
จากนั้นก็ไม่พบตัวอีกเลยนะครับ แต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าเชื่อว่ามีพิรุธหลายอย่างในฝั่งของเมีย
อาจจะไม่ได้มีการถูกจับตัวไปแต่ว่าแอบไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเปล่า
คือไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ทางด้านผู้หญิงคนนี้โทรหาแม่ตัวเอง
คือเขาบอกว่ามีผู้ชายแปลกหน้ามาล้อมรถแล้วเหมือนจะยึดโทรศัพท์
หลังจากนั้นสามทุ่มวันนั้นนะคะคือมือถือก็ตัดไปสัญญาณก็ตัดไปก็ติดต่อไม่ได้
ตำรวจสงสัยว่าทางด้านของแววตาอาจจะไปหาสามีเก่าที่โคราชหรือเปล่า
แต่กลัวสามีใหม่จะโกรธก็เลยโกหกว่านั่งรถผิดถูกจงถูกจับอะไรกันไป
แต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นการถูกหลอกทิ้งไปนะตอนนี้กำลังสืบสวนติดตามตัวอยู่
มาสอบถามให้ได้ว่าถูกหลอกถูกจับหรือตั้งใจจะแอบสามีใหม่

แต่นี่พอถามตัวสามีใหม่เนี่ยสามีบอกว่าไม่ผมกับภรรยารักกันดี
ไม่มีเรื่องอื่นแน่นอนเขาไม่ได้หนีไปหรอก

ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะมาดู